ปีที่ผ่านมาป่าไม้ไทยหายไป สามสิบเจ็ด ล้านไร่ ปลูกคืนแล้ว สิบเอ็ดเปอร์
เราสูญเสียป่าไม้ปีละเท่าไหร่ ปลูกคืนเพียงพอแล้วหรือไม่
ติดตามในช่วงเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร วันพุธนี้